การอะไรครับ เพราะว่าเนี่ยตั้ง
ผมหมดกระเป๋าแล้วอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามก่อน เขาเขาเข้ามาขาย

เพราะว่าเพราะว่าเมื่อกี้เมื่อกี้เขายึกแล้วเขายึกใส่แล้วเขายึกหัวผมแล้วเขายึกจะฟาดหัวผม มีตังค์แค่สองร้อยกว่าบาท ใจเย็นใจเย็นแต่แต่ แต่ให้เขาไปหมดตัวแล้ว
หมา

ร้อยนะถ้ามีตังค์ก็แต่ถ้าไม่มี มาคุยกัน
บอกเขาไม่มีตังค์เออไม่ได้จบกัน คือถ้าไปกวด

ถ้าเขาไม่มีตังค์ล่ะจะยอมไหม เออก็ แล้วเขาก็ไม่จบ มีเขาเขาก็ยอมไง
เขาไม่ยอมมาทำไง อยู่เขาอยู่ อ่าเดี๋ยวผมอยู่ ผมอยู่ ผมอยู่ ผมอยู่ ไป

เฮ้ย อะ เพราะเราเก็บสูตรแล้ว เข้าใจเข้าใจ
ผมนึกว่าคนกำลังจะป้นกันหรืออะไรกัน

เลวที่สุดเลยเจอคนนี้เลวมากผมไม่อายหรอกเขาเขา

เพราะว่าเขาก็ไม่มีแล้วจริงๆทำยังไงทีเนี้ย
ไม่ได้พี่ พี่พูดได้ดิพี่

เออเห็นแล้วล่ะ

ผมจะกลับบ้านยังไงยังไม่รู้เลยเนี่ย หมดแล้ว อะ แล้วพี่บอก เรื่องแต่แล้วก็จบแล้วพี่